คือมีศิลปินศิลปินพื้นบ้านภาคใต้เนี่ยเขาก็ไปเยี่ยมญาติ

แล้วหมู่บ้านนี้ผู้สูงอายุเยอะมาก
เลยนะแล้วตอนเขาไปเจอคุณยายท่านหนึ่ง

ยายเพี้ยนยายเพี้ยนนะยายเพี้ยนอายุแปดสิบถึงเก้าสิบปี
ที่คุณนิพนธ์อมรการหรือว่านายหนังโขนอ้ายลูกหมี
ศิลปินพื้นบ้านภาคใต้ไปเจอเข้า
นี่คุณผู้ชมใช้กะลามะพร้าว แทนจานแทนชามอะ
เขาไม่ได้ใช้ชามกระเบื้องเซรามิกหรือสังกษีนะ
แต่เป็นกะลาแบบนี้ที่ภาคใต้เขาเรียกว่าพรกครับ
ไปดูตอนที่ศิลปินท่านนี้ไปคุยกับคุณยายหน่อยฮะ นี่ผมมาเห็นคุณยายกินข้าวกับ
ล็อกอยู่เลยนี่ เราเอาแบบโบราณเหรอวะไอ้นี่ก็ เอาแบบก็เก่ามา เอาแกบอกเขานี่แกก็ปลอกพี่น้องเห็นไหมนี่ปลอก
คือพรือคือพรือคืออะไร อ๋อคือพรกนะ นี่นายหนังโขนนะฮะหรือว่าศิลปินพื้นบ้านภาคใต้เขาก็บอกเลยนะ คือพรก
เขาแปลกใจนะก็เลยต้องเข้าไปถามคุณยายว่า
คุณยายใช้ชีวิตแบบนี้จริงเหรอ?
คุณยายก็บอกเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบคนโบราณเลยโดยเฉพาะ
การกินข้าวแล้วก็จะนำกะลาสามอันที่ไม่มีรูตรงกลาง
คือถ้ามีเนี่ยข้าวก็ร่วงหมดอะสิอันนี้ไม่มีรูตรงกลางนะ
ทำความสะอาดมาใส่กับข้าวใส่แกงอะไรแบบนี้นี่
ยายเล่าไปขำไปเคี้ยวข้าวไประวังติดคอนะยาย
ยายก็บอกว่าแม้ว่าลูกหลานเหรนเนี่ยจะเอาภาชนะเอาไปจานชามมาให้ยายใช้
ใช้ไหม เออ มันไม่ถนัดไ ง ไม่ใช้ ก็คุ้นเคยกับเพราะ มันไม่ ถนัด
เออกินกับครกดีกว่าแล้วก็ใช้แบบนี้
กินข้าวมาตลอดเลยบางทีก็ใช้มือกินข้าวด้วยนะ เออ อ่า